ไปดูพลังโซเชียลกันหน่อยค่ะตามจนเจอนะคะ
สำหรับกรณีที่มีคลิปออกมาว่า
มีรถตู้คันหนึ่งเนี่ยเขาถอยชน

แล้วก็ขับหนีไปเลยโอ้โห

แล้วบอกใครก็ได้ตามหาตัวรถตู้คันนี้มารับผิดชอบเดี๋ยวนี้
ล่าสุดเจรจาตกลงกันได้แล้วนี่คือคลิปต้นเรื่องเนี่ยค่ะ
ถอยมาจนกันชนเขาหลุดอะ
คือพยายามถอยจริงมันที่จอดมันแคบมากมันเบียดกันมากนะฮ
คือมันรถมันแน่นมากแล้วเป็นรถตู้ฮุนไดสีดำป้ายแดงเนี่ยค่ะก็พยายาม
ถอยเข้าถอยออกถอยออกถอยเข้าอยู่เนี่ยค่ะ
สุดท้ายมันก็เบียดจนได้คุณผู้ชมดู

กล้องหน้ารถคันนี้เขาจับภาพเอาไว้ได้ตลอดนะคะ

แบบไม่มีทางไม่รู้ว่าคุณชนเขาอะ

มันชิดมากเลยจริงนี่โอ้โหคุณ

และจากนั้นคนขับรถตู้สีดำคันนี้
บายไปเลยจ้าคือเอาจริงคือเหมือนเขาถอยยักษ์เข้ายักษ์ออกอยู่นาน
ไอ้ครั้งล่าสุดเนี่ยเหมือนแบบไม่เอาแล้วโว้ยอะคืออารมณ์แบบถอยไปละกัน
แล้วก็เนี่ยกันชนเขาลอกออกมาแบบนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกปรณพัฒน์เดชโชธพิสิทธิ
ผู้กำกับการสพประตูน้ำจุลาลงกรบอกว่าหลังจาก เกิดเหตุ
พนักงานสอบสวนเขาตรวจสอบป้ายทะเบียนรถตู้
ที่ถอยชนรถเก่งแล้วติดต่อเจ้าของรถตู้ได้แล้ว
เจ้าของรถตู้เขาบอกว่าลูกน้องขับเขาไม่ได้เป็นคนขับ
แต่เดี๋ยวจัดการให้ก็มีการโทรคุยกับคู่กร
รณีก็คือนางสาวปริญญาพรเจ้าของรถฮอนด้า
ที่ได้รับความเสียหายกันชนหลุดเนี่ยนะคะ
คุยกันแล้วฝ่ายเจ้าของรถตู้บอกว่า
เดี๋ยวชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ภาพที่ได้เนี่ยเป็นภาพที่มีคนเอามือถือถ่ายเอาไว้
นะคะไม่ใช่กล้องหน้ารถค่ะแล้วคุณดูเนี่ย
โงกหน้าออกมาดูด้วยนะว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นไงกันชนหลุดทั้งแผงเลยจ้า
แต่ไปก่อนแล้วนะนะครับ